ท่านเป็นอดีตทหารผ่านศึกวัย แปดสิบเจ็ด ปีแล้วในจังหวัดชัยนาธนะครับ
แต่มีเทคนิคการขายเทคนิคการเรียกลูกค้าที่ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครยังไงไปฟังเสียงท่านก่อนฮะ เปรี้ยวเปรี้ยว

หวานหมดเหลือจะเปรี้ยว

แสดงว่าพ่อค้าท่านนี้วอร์มเสียงแต่เช้า
ใช่ เปรี้ยวเปรี้ยวจ้า

แต่ถ้าวันไหนหวานยังมีหวานยังมี

เสียงท่านดังฟังชัดนะลีลาเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแบบนี้

พอคุณตามาลูกค้าก็วิ่งหาเลยนะครับ
เพราะว่าคุณตาท่านชื่อบุญนาคชัยวงศ์หรือว่าลุงเปรี้ยว
ชื่อก็คล้องกับท่านไงเลยบอกเปรี้ยวเนี่ยฮะ
แม้วัยจะล่วงเลยมา แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
แต่ว่าลุงเปรี้ยวยังแข็งแรงขยันทำมาหากิน

เดินแข็งแรงดูท่านหนุ่มกว่าอายุเลยนะฮะ
บอกว่าสมัยหนุ่มเคยเป็นทหารผ่านศึก
ไปร่วมรบสงครามเกาหลีและสงครามลาวมาแล้ว
ชีวิตที่พลิกผันทำให้ลุงเปรี้ยวลาออกจากราชการทหาร
ก่อนมาลงตัวที่อาชีพขายผลไม้
ซื้อรถเข็นมาในราคา สองร้อย บาทเป็นรถเข็นไม้สักด้วยนะ
เห็นแล้วเมื่อกี้กำลังจะทักเลยว่าเป็นรถเข็นที่ดูดี

ดูเก่าแก่โบราณสวยงามจริงนะฮะ
เป็นรถเข็นคู่ใจทำมาหากินแบบนี้มา สี่สิบ ปี

ไม้ตระเวนไปตามถนนรอบตลาดอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธ

พร้อมรีลาการเรียกลูกค้าให้มาอุดหนุนว่า

รถเข็นของลุงเปรี้ยวมีผลไม้มานานาชนิดนะ
ฝรั่งแตงโมสาลีแอปเปิ้ลมะม่วงมะยมมะดันองุ่น
ดูเน้นของเปรี้ยวเหมือนกันนะ ใช่นะฮะ
แหมแค่ได้ยินชื่อผลไม้ก็เปรี้ยวปากได้ใจเหมือนชื่อเจ้าของแล้วนะครับ
ส่วนลูกค้าขาประจำก็น่ารักอย่าบอกใคร

ก็ไม่รอช้าออกไปอุดหนุนกันนี่นะครับ
โดยเฉพาะที่ตามตลาดคนเยอะเลย
เปรี้ยวบอกว่าปกติมีรายได้จากเงินบำนานของทหารผ่านศึกอยู่แล้ว

ยึดอาชีพเข็นผลไม้ขาย

มากหน้าหลายตาก็เพิดเพลินไปทุกวันนะคุณ
เจอคนเยอะนะ ได้พูดคุยกับผู้คนนะจิตใจก็แจ่มใสนะคะ
ใช่ครับผลไม้ที่ขายราคาไม่แพงเลยนะฮะ
แค่ถุงละสิบบาทเท่านั้นเอง

ซื้อได้ตามอัธยาศัยให้ชิมสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ ชิ้นได้เลย

ได้ไหม นี่ก็ค่ะลืมฟังไม่ได้
ทุกวันนี้ลุงเปรี้ยวบอกมีความสุขในชีวิตสุขกายสุขใจ
แล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ

จากผลไม้แล้วมาดูเรื่องของส้มตำกันหน่อย
ไปที่ภาคอีสานส้มตำต้องไปภาคอีสานแน่

ใช่ค่ะส้มตำปกติก็จะเป็นมะละกอ
แปลกหน่อยก็ตำแตงตำถั่วอะไรก็ว่าไปนะคะ
แต่ที่อุดรธานีตำสารพัดเลยนะคะ
ก็คือเจ้าของร้านคือคุณบุญหนักบรรจงชีพนะคะ
ร้านเขาอยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมือง
ว่ากันว่าร้านนี้แซ่บจัดจ้านถูกปากคนไทยคน อีสานครับ
ทำให้มีลูกค้ามาต่อแถวรอคิวกัน
มาลิ้มรอลิ้มลองรสชาติกันนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าเปิดมาแล้ว สิบสอง ปีนะ
ผลไม้ที่นำมาตำ คือเป็นการดัดแปลงเลย
ตามฤดูกาลเลยตำกล้วยตำกระท้อน

ตำมะขามตำส้มโอตำมะกอกน้ำ
ตำสับปะรดตำแตงโมชัย โยโหฮิว โอ้
ตำทุกอย่างเอางี้ดีกว่านะ
ช่วงบ่ายบอกจะขายดิบขายดีเป็นพิเศษ
ต้องหาอะไรแซ่บมาปลุกตัวเองกันหน่อยนะคะ
เมื่อทานส้มตำผลไม้รสจัดจ้านเข้าไป

ง่วงเลยยามบ่ายอย่างนี้

โดนไปคำเดียวทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ

ร้านของคุณบุญหนักนะคะอยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมือง
อุดรธานี
เป็นแต่แสบคักเนาะจะตำอย่างแหน่ก็หลายแถ